คุณผู้ชมคะไปดูภาพกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะบรรยายตามภาพ

เราไปดูภาพนี้ว่าเอ๊ะตกลงแล้วเป็นกระสือหรือเป็นผีโพงหรือเป็นอะไร
ดวงไฟประหลาดนะคะคุณผู้ชม
นายลักษวงศ์มีตาวงชาวบ้านโนนคูณหมู่สิบเจ็ดตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

เที่ยงคืนสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา

ส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรลงพื้นที่ไป

ชาวบ้านเขาเจอดวงไฟประหลาดแบบนี้
ก็ไปคุยกับนางสิริวัลวัยห้าสิบห้าปี
เป็นชาวบ้านอีกคนนึงที่เขาบอกว่าเขาก็เห็นแสงไฟประหลาดแบบนี้เหมือนกัน

คืนเดียวกันเลยกับที่นายลักษวงศ์เจอแล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้
บอกว่าช่วงเที่ยงคืนกับตีหนึ่งค่ะ
ดวงไฟสีส้มเหลืองลอยมาใต้ต้นมะละกอ
ใกล้กับห้องน้ำอยู่หลังบ้าน
ตอนนั้นเธอออกมากำลังจะเข้าห้องน้ำ

เห็นแสงไฟวูบวาบวูบวาบแล้วเห็นเป็นหน้าด้วยนะคะ
เห็นเป็นหน้าคล้ายหน้าคนหน้าผู้หญิง
ผมยาวหยิกดวงตาสีเหลือง
เธอบอกเธอเห็นแบบนั้นเธอก็รีบปิดประตู
แต่แอบดูอยู่จากในบ้าน
ดวงไฟที่ว่านี้ก็ลอยหายเข้าไปในป่าหลังบ้านค่ะ

มันพองกระยิบกระยับตาหลิกสีเขียวสีเหลือง
สีแดงออกมา
แล้วผมเป็นยังไง ผมเขา ผมเขา

ไม่ไส้ไส้ไม่เห็นเห็นแต่ไอ้นี่
เห็นแต่จงมาเลยเนี่ยนะ
กะว่ากูแล้วกู
เจอดีแล้วว่างั้น แล้วทันทีที่คุณป้าเห็นคุณป้าทำยังไงคะ?
รีบเข้าบ้านนอนเลยก็แอบดูช่องประตูนี่
คุณระวีการถามเห็นเป็นไส้เลยหรือเปล่า

คุณระวีการก็ไปที่บ้านของนายลักษวงศ์นะคะ

เดี๋ยวไปลองดูหน่อยนะคะเนี่ยเดินเข้าไปในบ้าน
คุณระวีการบอกว่าโอ้โหเดินเข้าไปเนี่ยนะ
หมาหอนกันแบบเสียงดังมากเลย
ขนาดตอนเย็นนะยังไม่มืดนะทำไม

พอตกค่ำค่ะทีมข่าวก็เลยบอกนายลักษวงศ์ว่า
พาไปดูหน่อยจุดที่เห็นดวงไฟประหลาดที่ถ่ายคลิปภาพเอาไว้

เขาก็เล่านะคะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย

เคยเห็นมาสองครั้งแต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไร
ทีนี้ไอ้ครั้งที่สามล่าสุดที่ถ่ายคลิปไว้ได้เนี่ย

เห็นเป็นแสงไฟกลมสีขาวล้อมรอบด้วยสีเขียวค่ะ
เขาบอกว่าขนาดของดวงไฟเนี่ยนะมันใหญ่กว่ากำปั้น
เห็นมันลอยผ่านบ่อน้ำผ่านมาที่ยอดต้นไผ่

สักพักตั้งสติได้หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพไว้เลยค่ะ

บอกเฮ้ยเฮ้ยไม่แน่ใจว่าจะเรียกดวงไฟหรืออะไรค่ะ
พยายามจะเดินไปใกล้จะได้ถ่ายภาพให้ชัด
แต่ดวงไฟมันก็ลอยห่างออกไปเรื่อย
คลิปที่เห็นนั่นคือวิ่งไล่จนสุดกำลังแล้วค่ะก็ได้เท่านั้นนะคะ
พอมาขยายภาพดูเขาบอกมันเห็นเป็นหน้าจริงนะ
มันไม่รู้แหละว่าหน้าคนหน้าสัตว์หน้าแมวหน้าอะไรหรือเปล่า

พอเอาไปถามชาวบ้านแล้วก็พระที่มีความรู้ค่ะ
ชาวบ้านก็บอกว่ามันอาจจะเป็นผีโพงหรือเปล่า
อาจจะเป็นว่านผีโพงที่โบราณเขาว่า
บางคนเขาเลี้ยงไว้แล้วมันก็จะออกหากินของเน่าของเสียเวลากลางคืน
แถมภรรยาเขาตอนนี้ตั้งท้องได้แปดเดือนแล้ว
คนโบราณบอกโอ้โหนี่ระวังให้ดีเลยนะ
เดี๋ยวปอบเดี๋ยวกระสือจะมาทำอันตรายกับแม่กับลูกตามความเชื่อ
ถ้ามองจากไกลๆก็เล็กกว่ากำปั้นเราหน่อยนึง อืมแล้วเราค่อยมาพิจารณาดูเออเข้าใกล้เรื่อยใกล้เรื่อยก็ดูมันจะใหญ่ใช่ไหม แล้วก็ ลอยหนีเราไปนะครับผม ใช่ครับมันจะเป็น ขาวแล้วหายไปเลยครั้งที่สามนี่เออเราเลยเอาโทรศัพท์มาถ่ายดู ก็ อืม อืม ยิ่งเราเข้าใกล้ยิ่งถอยห่าง อ่า อืม เคยเล่าให้พระแกดูเหมือนกันแกก็บอ กว่าระวังให้นะ เมียกำลังท้องกำลังไส้อย่างนี้ อืมอืม
ผีกระสือผีอะไรพวกมากินเด็กกินอะไรนะชอบกินของคาวไง

นายลักษวงศ์ก็เลยบอกว่าตอนนี้ก็หาพืชที่มีหนาม
เอาไว้รอบบ้านเลยกันกระสือค่ะ

เพื่อความสบายใจด้วยภรรยาท้องอยู่ไงคะ

แต่ทีนี้ค่ะคุณระวีการก็เลยบอกว่า
ขอรอดูอีกสักหน่อยนะ

รอดูจนดึกหน่อยดีกว่า
เผื่อจะเห็นดวงไฟประหลาดกับเขาบ้างนะคะ
นี่คือภาพที่คุณระวีการพยายามจะ
ถ่ายเอาไว้จุดเดียวกันกับที่นาย
ลักษวงศ์เจอดวงไฟประหลาดจุดเดียวกันเลย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็ไม่มีไม่มีอะไร

ทีมข่าวของเราบอกไม่เจอค่ะไม่เจอดวงไฟประหลาด
คือทีมข่าวเราก็พยายามจะลงไปทุกพื้นที่แหละ

แต่ว่าไปกี่ที่ถ่ายไม่เคยติดกล้องสักทีจริงอะค่ะ